เวลาเขาจะไปปาร์ตี้วันเกิดกันถ้าจะไปกับกลุ่มแก๊งเพื่อน
มันก็จะมีอะไรบ้างมีเค้กมีอาหารมีเครื่องดื่ม ใช่
แล้วที่นี่ล่ะคะทำไมถึงมีทั้งปืนมียาเสพติดมีพนันไฮโล
มาแบบนี้ได้ยังไงต้องบุกทลายที่ปาร์ตี้พูลวิลล่าแห่งนี้เลยค่ะครับ
โอ้โหตำรวจเนี่ยพร้อมกำลังไปถึงสามสิบนายนะคะของสภ.สัตหีบค่ะ
บุกไปปิดล้อมค้นที่ภูวิลล่าแห่งนี้นะคะอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ดูรองเท้านะเกลื่อนเลยคุณผู้ชม มีคนที่เข้าไปร่วมมั่วสุมเสพยาปาร์ตี้พูลวิลล่าแห่งนี้
ห้าสิบสอง คนค่ะ เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นนะคะ ผู้ชาย ยี่สิบเก้า ผู้หญิง ยี่สิบสาม
แม้ตำรวจบอกว่าตอนไปปิดล้อมคุณรู้ไหมเขากำลังล้อมวงเล่นพนัน
แล้วก็เสพยาไปด้วยค่ะบางคน แล้วก็เปิดเพลงโอ๊ตโอ้โห
เต้นกันตี๊ดกันสนุกสนานเลยเจ้าหน้าที่จับกลุ่มทันที
แล้วจากการตรวจค้นอย่างที่ขวัญบอกว่ามีอาวุธปืนด้วย
แล้วยังไปเจอในรถยนต์ด้วยอีกเจ็ดกระบอกนะคะออโตเมติกค่ะ
เก้ามมสี่กระบอกจุดสี่ห้าหนึ่งกระบอก
สิบเอ็ด มม หนึ่งกระบอกและจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอก
ยังพบอุปกรณ์การเล่นพนันต่างๆ อุปกรณ์เสพยาเสพติดและยาเสพติด
ตรวจสอบบริเวณทั้งบริเวณหน้าบ้านพักภูวิลล่าแล้วก็ริมถนน
มีรถยนต์หรูมากมายหลากหลายยี่ห้อจอดทิ้งเอาไว้รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า คันด้วยค่ะ

หนึ่งในกลุ่มเนี่ยแหละค่ะคือนายสมเกียรติอนันต์

เจ้าตัวสารภาพบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนนำยาเคมา
ผมซื้อมาจากเด็กเสิร์ฟในสถานบันเทิงที่พัทยามาถุงหนึ่ง

ให้การรับสารภาพบอกว่าซื้อยาอีมาจากเอเย่นสิบกว่าเม็ด
แล้วก็เอามาเสพกันในงานฉลองวันเกิดของกลุ่มเพื่อน
แบ่งให้คนในกลุ่มเนี่ยทั้งกินทั้งเสพกัน
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ขายค่ะ เอามาเสพร่วมกันเนี่ยนะ ไม่ได้มาขายเนาะ เอาแค่
มาปาร์ตี้กันเฉย ยืนยันนะไม่ได้มาขายในงานนะ ครับเอามาจากใครอะ ชื่อเล่น มาปาร์ตี้ มาจาก เป็นเด็กเสิร์ฟอะ เด็กเสิร์ฟที่ไหนในผับนะพัทยา ผู้หญิงนะ
ผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงผู้ชายผมก็จำไม่ได้เมานะ

ยืนยันไม่ได้มาขายในงานนะ
คือนักข่าวถามแล้วเขาพยายามจะบอกว่าเขาไม่ได้เอามาขาย
เขาซื้อมาเพื่อมาเสพแต่คุณต่อให้ไม่ขายนะ
แค่คุณเสพคุณมีครอบครองคุณก็ผิดมากแล้วนะคะ
แล้วก็พบด้วยนะคะว่ามีการตรวจปัสสาวะฉี่ม่วงในยี่สิบแปดรายจากห้าสิบสองนะคะ
ก็แจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องของยาเสพติดไปค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของอาวุธปืนด้วยเจ็ดรายอาวุธปืนเนี่ย
ในความผิดฐานพกพาอาวุธปืนด้วยนะคะ
อันนี้ก็โดนกันไปส่วนใครเนี่ยที่ไม่ได้เสพ
หรือใครที่บอกว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าของอาวุธปืน
อันนี้ตำรวจต้องแยกแยะออกเป็นรายแต่ละบุคคลนะคะ

แต่ก็มีการทำประวัติเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ